ช่วงนี้มีคำเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยาว่ามีพายุฤดูร้อนนะคะ
ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม ไปจนถึง ยี่สิบหก เมษายน
หลายพื้นที่ตอนนี้โอ้โหลมแรงฝนตกหนัก
ที่นครราชศรีมามีฟ้าผ่านะคะ
พายุฤดูพายุฤดูร้อนเนี่ยพัดถล่มแล้วก็มีฟ้าผ่าด้วย

บ่ายสามโมงครึ่งเมื่อวานนี้นะคะ
มีฟ้าผ่าในพื้นที่บ้านโนนเพชรหมู่แปด
ตำบลด่านช้างอำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชศรีมา
เสียชีวิตสองศพส่วนอีกสามคนรอดตายแบบปฏิหารเลยค่ะ
ผู้เสียชีวิตคือนางลำไยมารสีอายุสี่สิบแปดปี
และนางอัชรานวลกระแสอายุสามสิบปี
พอไปดูที่โทรศัพท์มือถือของทั้งสองคนเนี่ยนะคะ
มีรอยไฟไหม้แตกเสียหายพังเลยค่ะใช้การไม่ได้
คาดว่าก็เนี่ยจะโดนฟ้าผ่าแล้วก็ผ่าลงไปที่มือถือด้วย
นางสุดใจสมชนะนางสารเงินรวง
ผู้ที่รอดชีวิตจากเหตุการณ์ฟ้าผ่านในครั้งนี้บอกว่า
เขาก็อยู่ด้วยกันห้าคนไปเลี้ยงควายที่ทุ่งนาค่ะ
ฝนตกหนักลมพัดแรงมากก็เลยชวนกันไปหลบในกระท่อม
แต่นางสุดใจกับนางสารหาควายตัวเองไม่เจอก็เลยเดินออกจากกระท่อมไปตามหา
เพื่อนที่เหลืออีกสามคนก็เลยนั่งอยู่ในกระท่อม
นางสมฤทัยนวลกระแสหนึ่งในสามคนที่อยู่ในกระท่อม
บอกนางลำไยกับนางอัชราว่าปิดมือถือนะ ป้องกันเอาไว้ก่อน
กลัวฟ้าผ่านี่นะคะนางสมฤทัยก็ปิดมือถือ
แต่อีกสองคนไม่ปิดพูดติดตลกว่าไม่เป็นไรหรอก
ไม่ได้ไปสาบานที่ไหนฟ้าไม่ผ่าหรอก
แล้วก็นั่งเล่นมือถือเก็บไว้ในกระเป๋าเสื้อแล้วก็กระเป๋ากางเกง
สักพักฟ้าผ่าลงมาที่กระท่อม ก็โดนสองคน
นางลำไยกับนางอัชราเสียชีวิตเลย
นางสมฤทัยกระโดดหลบทันรอดตายหุดหวิดเลยค่ะ
หนึ่งในผู้รอดชีวิตบอกว่าตอนนั้นหูดับไปเลยค่ะ
เสียงฟ้าผ่าดังมากนะคะ
พอได้สติหันไปเห็นสองคนนอนหงายเสียชีวิตไปแล้ว
แล้วมือถือของทั้งสองคนก็ถูกฟ้าผ่า
ว่าอาจจะเป็นต้นเหตุของการถูกฟ้าผ่านในครั้งนี้นะคะ
คนที่รอดชีวิตบอกว่าปิดมือถือแล้วก็ใส่กระเป๋าไว้
ยืนยันว่าตอนเกิดเหตุทุกคนไม่เล่นโทรศัพท์ค่ะ
ก็นั่งคุยกันตามปกติอะค่ะครับ
มีอยู่แต่ว่าปิดเครื่องไว้อยู่ในกระเป๋ากางเกงแต่ว่าสองคนนั้นน่าจะไม่ได้ปิดเครื่อง อืม
แต่ไม่ได้เล่นโทรศัพท์หรอกนั่งคุยกัน แล้วตอนนั้นได้บอกให้เขา
พี่โทรทัศน์ไหม บอกบอกน้องตั้งแต่แรกแล้วบอกเป็นสิบสิบครั้งแล้ว
บอกว่าปิดโทรศัพท์ไม่ไม่เล่นกับปิดส่วนทางนี้ก็ข้ามไปอัตโนมัติ
กระโดดข้ามเถียงไปไปหมูบอยู่คันเทนาอุดหูไว้ไงเพราะหูมันดับ
แต่ตอนนั้นยังไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเจ้าของเกิดอยู่กับเจ้าของเนี่ย
ที่สาราธรรมสังเวศ บรรยากาศเป็นไปด้วยความโศกเศร้าค่ะ
เพราะว่าเป็นการจากไปอย่างกระทันหันนะคะ
กำนันตำบลด่านช้างกำนันพิทักษ์พงศ์สิริศักดิ์
บอกว่าได้รับรายงานเรื่องนี้แล้วว่ามีคนถูกฟ้าผ่าตาย
ก็แจ้งไปยังในอำเภอแจ้งไปยังจังหวัดนะคะ
ผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชศรีมาก็สั่งการให้กระทรวงการพัฒนาสังคม
และความมั่นคงของมนุษย์มาช่วยเยียวยาจัดการเรื่องของงานศพให้ด้วยนะคะ
ก็เลยมีการออกหนังสือไปยังผู้นำชุมชนให้เตือนประชาชนด้วยว่าช่วงนี้ต้องระวัง
พายุฝนฟ้าขนองก็ให้ปิดอุปกรณ์สื่อสารทุกชนิด
ด้วยเพื่อเป็นการป้องกันเอาไว้ก่อนนะคะครับส่วนที่อำเภอคำชะอี
โอ้โห มีลูกเห็บ แล้วลูกเห็บใหญ่ขนาดเท่าฝาขวดน้ำ มีคนเสียชีวิตจาก โอ้โห
ฟ้าผ่าด้วยนะคะหนึ่งรายคือนางทรสุขรีนะคะ
ก็เดินทางไปที่กลางทุ่งนาจะไปพาวัวกลับบ้าน
ฟ้าผ่าลงมาโอ้โหโดนไปเต็มเต็มนอนหมดสติอยู่เลยอะ
เห็นเหตุการณ์รีบพาส่งโรงพยาบาลพยายามจะปั๊มหัวใจแต่สุดท้ายก็เสียชีวิตนะคะ